ตอนแรกเด็กหญิงหายตัวออกไปจากบ้านครอบครัว
ก็ตามหาเลยนะฮะปรากฏว่า
พบว่าเด็กหญิงคนนี้นะฮะถูกไอ้หนุ่มหนวดเคราพาไป
แล้วก็ทุบตีทำร้ายร่างกาย
ทิ้งไว้ที่ไร่มันสำปะหลัง

ให้ช่วยตามหาเด็กหญิงงามตาอายุเจ็ดขวบ
ซึ่งหายตัวไปจากพื้นที่ที่บ้านทรัพย์เจริญ
ตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมในช่วง สิบโมงเช้านะฮะ
โดยน้องหายไปกับผู้ชายไม่ทราบรูปภัณฑ์สันธาร
ซึ่งเป็นพ่อของน้องขี่ออกไปซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ของพ่อของน้องขี่ออกไปนะครับ
โดยคาดว่าผู้ชายคนนั้นจะหลอกเด็ก
หลอกบอกว่าจะพาเด็กไปซื้อขนมเด็กก็เลยตามไปนะฮะ
และวันต่อมาครับ ยี่สิบสี่ มกราคม เจ้าของโพสต์ได้อัปเดตบอกว่า
พบน้องงามตาเด็กหญิงเจ็ดขวบแล้วถูกทิ้งไว้ในป่าไร่มันสำปะหลัง
โดยน้องได้เดินออกมาจากป่าเองขึ้นมาอยู่บนถนน
บริเวณทางแยกไซโลพิมพาในสภาพร่างกายของน้องสะบักสบอม
มีเลือดออกหูออกตาแล้วก็มีฟกช้ำที่ท้ายถอยนะครับ
เมื่อวานนี้นะฮะผู้สิทธิ์ข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนินนะฮะก็ลงพื้นที่
ไปยังบ้านของน้องงามตาแล้วก็อยากจะรับทราบข้อมูล
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบรายนี้
ก็ได้ข้อมูลมาจากคุณครูที่เป็นคนนำเรื่องราวนี้มาโพสต์ลงในโซเชียล
คุณครูเปิดเผยว่าน้องงามตาเป็นเด็กนักเรียนชั้นป หนึ่ง ของโรงเรียน
เป็นเด็กค่อนข้างตัวเล็กหลังจากหายตัวไป
หลายคนเป็นห่วงและช่วยกันตามหา
โดยคุณครูได้เล่าย้อนถึงเหตุการณ์ให้ฟัง
ตั้งแต่วันที่หายตัวไปคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ
บอกว่าวันเสาร์ดังกล่าวพ่อได้พาน้องงามตาและลูกอีกสองคน
ไปทำงานที่ไร่มันสัมปะหลังท้ายหมู่บ้าน
และระหว่างที่เด็กรอพ่อทำงานอยู่นั้น
ปรากฏว่าน้องก็หายตัวไป
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่พ่อเองจอดทิ้งไว้

ก็เลยเชื่อว่ามีคนร้ายมาทั้งขโมยรถไปด้วย
แล้วก็พาน้องงามตาไปด้วย
โดยลูกอีกสองคนที่มาด้วยกัน
ก็บอกข้อมูลกับพ่อบอกว่างามตาไปกับผู้ชาย
ใส่เสื้อสีดำซ้อนท้ายกันไป
แล้วผู้ชายคนนี้มันบอกว่ามันจะพาไปซื้อขนม
อันนี้พ่อนะพ่อเนี่ยตามหาเอ๊ะรถก็หายเอ๊ะลูกก็หายไปด้วย
งามตาไปไหนก็เลยถามลูกอีกสองคน
ลูกสองคนบอกว่าไอ้ผู้ชายเสื้อดำมันเอารถพ่อไป
แล้วมันพาน้องซ้อนท้ายไปบอกว่าจะพาไปซื้อขนมนะครับ
ทีนี้พ่อก็รีบออกตามหาตัวน้องงามตาแต่ก็ไม่พบ
กระทั่งมาอีกวันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านมาเจอน้องงามตา
เดินอยู่ริมถนนในสภาพที่น้องมีเลือดไหลตามใบหน้า
และลำคอนะฮะก็เลยรีบพาตัวไป หาคุณครูก่อน
หาคุณครูที่โพสต์ตามหาเด็กนะครับ
แล้วก็รีบพาตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากการสอบถามน้องงามตาน้องงามตาเนี่ยบอกอะไรรู้ไหมคุณ

น้องงามตาบอกว่าคนที่พาขึ้นรถจักรยานยนต์
แล้วขี่ตระเวนไปหลายต่อหลายที่นะครับ
ระหว่างทางน้องก็ตกใจร้องไห้จะกลับบ้านจะหาพ่อแม่
ถูกคนร้ายก็ใช้ไม้ทุบตี
น้องงามตายืนยันว่าเห็นหน้าคนร้าย
แล้วก็จำรูปภัณฑ์ได้บอกว่าเป็นชายรูปร่างผอม
ขาว สูง มีหนวด และมีเครา

ล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสพพบพระ
ได้ลงพื้นที่บริเวณไร่มันสัมปะหลัง
จุดที่น้องงามตาหายไป
แล้วก็เป็นจุดที่คนร้ายพาน้องงามตามาทิ้งไว้
พบว่าอยู่ห่างจากถนนลาดยางไปประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร
ในที่เกิดเหตุนะครับพบเสื้อของเด็กหญิง
ถูกทิ้งไว้บนกิ่งไม้ ใกล้กับกระท่อมกลางไร่มัน
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นกระท่อมที่คนร้ายมาพัก
อกจากนี้พบไม้ไผ่หนึ่งท่อนยาวประมาณหนึ่งเมตรตกอยู่
ลักษณะก็ มีคราบอะไรบางอย่าง ติดอยู่ที่ผิวไม้
ก็ต้องเอาไปตรวจสอบนะเป็นคราบเลือดของน้องงามตาหรือเปล่า
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เก็บไปตรวจสอบเป็นหลักฐานแล้วครับ
เพื่อตามหาคนร้ายต่อไปเพราะชาวบ้านเขากลัวเหลือเกิน
โอ้โหเกิดเหตุขึ้นในชุมชนแบบนี้ชาวบ้านภาวะสิฮะ
ลูกเด็กเล็กแดงในชุมชนก็มีอีกหลายคน
กลัวว่าคนร้ายมันจะก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับ